เสียชีวิตอยู่คาห้องเช่าในพื้นที่จังหวัดลำพูน

คนก่อเหตุเนี่ยคาดว่าเป็นสามีของผู้หญิงที่เสียชีวิตนั่นแหละ

ค่ะ อืม ไม่ใช่ลูกของคนก่อเหตุ นี่ไปเจอศพกันเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆนะครับ
ในท้องที่สพเมืองลำพูนนะฮะหลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นห้องเช่าหมายเลขแปดนะครับในพื้นที่บ้านเช่าในหมู่สาม
บ้านหัวฝ่ายตำบลหนองช้างคืนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตในห้องนะฮะในห้องหมายเลขแปดเนี่ย
ผู้หญิงชื่อนางทุนนะครับเป็นชาวเมียนมาอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
แล้วข้างศพของนางทุนก็มีศพของลูกชายของนางทุน
ชื่อเด็กชายเมิงอายุแปดขวบนะครับที่เสียชีวิตอยู่กับแม่
ทั้งคู่มีผ้าห่มคลุมเอาไว้ถึงสามชั้นนะครับ ทั้งสองศพ
มีร่องรอยบาดแผลที่ศีรษะนะฮะลักษณะถูกทุบด้วยของแข็งจนยุบนะครับ
แล้วก็มีรอยฟกช้ำตามลำตัวหลายแห่งสภาพศพขึ้นอืดแล้วนะครับ
ค่ะ นี่นะฮะ ที่แถวศีรษะของเด็กชายวัยแปดขวบคนนี้นะครับก็คือน้องเมิงเนี่ยนะฮะ
มีค้อนเหล็กที่ใช้ในงานก่อสร้างเปื้อนเลือดเนี่ยแต่เลือดแห้งกรังแล้ว
ในการก่อเหตุทุบศีรษะสองแม่ลูกจนเสียชีวิต
แล้วก็หลบหนีไป ถามว่าแล้วคนก่อเหตุคือใคร
เจ้าหน้าที่คาดว่าคือสามีของนางทุนนะฮะชื่อว่านายถ่อนะครับ
อายุสามสิบแปดปีคนนี้นะครับ เป็นชาวเมียนมาเหมือนกันนะฮะ
เชื่อว่าคงเอาหมอนกดหน้านางทุนนะฮะแล้วก็ลูกชายของนางทุน
จนขาดอากาศหายใจแล้วก็มีการทุบตีด้วยนะครับ
คงเอาค้อนปอนที่เป็นค้อนเหล็กทุบศีรษะของทั้งคู่
แล้วเอาผ้าห่มมาคลุมอีกสามชั้น ปิดประตู หน้าหลังทั้งหมดของห้องเช่า
แล้วขับรถกระบะหลบหนีไป
ส่วนมูลเหตุจูงใจตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำแบบนี้ทำไมนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
พบว่าถ้าย้อนไปเมื่อแปดเมษายนตอนหนึ่งทุ่ม ในถ่อขับรถกระบะออกจากห้องเช่าแห่งนี้
นี่ฮะกระบะคันนี้นะครับแล้วกลับเข้ามาตอนสามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีเกือบสี่ทุ่ม
คาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ในทอเนี่ยก่อเหตุฆาตกรรมไปแล้ว
นี่ตอนกลับเข้ามานะครับ จากนั้นตีสี่นะฮะวันรุ่งขึ้นนะครับ
เข้าสู่เก้าเมษายนและเช้ามืด รถกระบะคันนี้ก็ขับออกจากห้องเช่าไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้วคราวนี้ไม่กลับเข้ามาอีกเลยอีกเลยนะฮะ จนกระทั่งเมื่อวานนี้คือสิบเมษายน
ช่วงค่ำมีคนไปเจอศพสองแม่ลูก นี่ฮะชุดสืบสวนสภ.เมืองลำพูนนะครับวันนี้
พื้นที่สอบถามข้อมูลจาก คนในพื้นที่หอพักตรงนี้นะฮะเจ้าของ
หอพักด้วยเอาภาพของผู้ต้องสงสัยมาให้ชี้ตัว เจ้าของหอพัก
ก็ยืนยันว่าภาพผู้ต้องสงสัยกับรถกระบะโตโยต้าวีโก้มีแคปมีโรบาร์เนี่ย
ทะเบียนเชียงใหม่สองแปดสองสามไม่ทราบหมวดอักษรเนี่ยนะฮะ ตรงกับรถของใน
รวมทั้งหน้าตาด้วยนี่ฮะ ก็ไปไล่กล้องวงจรปิดในรัศมี
จุดเกิดเหตุระยะห้าร้อยเมตรนะฮะ กำลังไล่ดูอยู่นะครับว่าจะ
ขับหลบหนีไปทางไหน คุณวิมลวันธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเราลง
พื้นที่ไปนะครับที่ห้องเช่าจุดเกิดเหตุนะฮะ คือลักษณะเขาทำ
เป็น หอพักแบ่งเป็นห้องห้องให้เช่าอะฮะ มีอยู่เก้าห้อง ห้องที่เจอ
ศพสองแม่ลูกอยู่ในห้องหมายเลขแปด นี่ตำรวจก็ เอาเชือกโปลิสไลน์
กั้นบริเวณเอาไว้ก่อนนะครับ คือพิสูจน์หลักฐาน ไปแล้วล่ะ
แต่ว่าเผื่อจะต้องตรวจสอบอะไรเพิ่มเติม ส่วนบริเวณพื้นที่ด้าน ผู้หญิงหรือคุยกับผู้ชาย
นอกจะมีอุปกรณ์ทำงานมีบานประตูไม้ของในถ่อผู้ก่อเหตุวาง
อยู่หน้าห้องหมายเลขแปดนะครับ นี่ฮะมี ต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างห้อง เจ้าของห้อง
เช่าบอกว่าในถ่อเนี่ยเขามาขอเช่าห้องเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
มกราคมนะครับก็มากันสามคนนี่แหละนะ ทีแรกก็ยังคิดว่าเออเป็นพ่อ
แม่ลูกกันหมดนะครับสุดท้ายคือเด็กเนี่ยเขาเป็นลูกติดของฝ่าย
หญิง ตอนนั้นก็ไม่ได้ขอเอกสารอะไรไว้ เพราะว่าปกติที่นี่ก็อยู่
กันอย่างสงบเรียบร้อยดีไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรในถ่อเอง
ก็มีอาชีพทำงานรับเหมาก่อสร้างก็ดูเป็นคนสุขุมดีนะทุก
เช้าก็ขับรถออกไปทำงาน วันไหนมีงานจะมีลูกน้องคนสองคนมา
ขึ้นรถที่ ห้องพักตรงนี้แล้วก็ออกไปพร้อมกัน วันที่เกิด
เหตุคาดว่าน่าจะเป็นวันที่แปดเมษายน มีคนเนี่ยเห็นในทอเข้า
มาตอนสามทุ่มแล้วออกไปตอนเช้ามืดอีกวันหนึ่งคือช่วงเช้า

ซึ่งในถ่อเนี่ยโทรศัพท์บอกเพื่อนว่าจะไปส่งเมียที่
อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ แล้วไม่มีใครเจอในถ่ออีกเลย
ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะหรือว่าทำร้ายอะไรกันจากห้องหมายเลขแปด

จนกระทั่งเย็นเมื่อวานนี้มีเพื่อนข้างห้องหมายเลขแปดเนี่ย ค่ะ
เขามาบอกบอกโอ้โห ทำไมห้องหมายเลขแปดนี่กลิ่นมันเหม็นโชย
ออกมาเหลือเกิน แล้วแมลงวันนี่บินว่อนหน้าห้องเลย เจ้าของห้อง
เช่าเขาเลยมาดู แต่เปิดประตูไม่ได้นะฮะก็เลยเอาครีมตัดเหล็ก
เนี่ยตัดกุญแจที่ล็อกอยู่จากด้านนอกห้องเนี่ย ตัดกุญแจออก
แล้วก็เข้าไปดูโอ้โหถ้าเป็นลมฮะ ไปเจอศพสองแม่ลูกเนี่ย

ทั้งครอบครัวเขาก็ปกติก็จะอยู่กันเงียบอย่างนี้ค่ะไม่เคย
มีปากเสียงไม่เคยได้ยินอะไรกันเลยใช่ไม่มีเลยค่ะดูจาก
ลักษณะแล้วก็การคุยกับเขาก็ เป็นคนสุขุมเรียบร้อยอะค่ะก็
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ทางครอบครัวเขาก็ ปกติก็ จะอยู่กัน นิ่งๆค่ะไม่เค ก็ทาง เจ้าของที่พักบอ กว่าจากนี้ ไปคง
ต้องนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้
กับสองแม่ลูกด้วยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เธอบอกถึง
ขั้นฝันเห็นเด็กแต่งชุดทหารวิ่งอยู่ในบ้านเลยนะฮะ กระทืบ
เท้าเสียงดังด้วย อ่าก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะเป็นน้องเมิงเนี่ยมาขอ อืม
ความช่วยเหลือเพราะติดอยู่ในห้องหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวพอทำ
พิธีอะไรเสร็จ จะทุบทิ้งเลยนะฮะห้องหมายเลขแปดเนี่ย ทำเป็น ค่ะ
หย่อมหรือไม่ก็ลานจอดรถไปเลย เพราะไม่งั้นไม่มีใคร
เป็นเด็กเฉยเลยค่ะแบบออกมาเล่นวิ่งกระทืบเท้าอย่างนี้ค่ะ
คนที่อยู่ห้องข้างกันเลยนะครับบอกว่าปกติห้องหมายเลขแปดเขาก็ดูสงบเรียบร้อยดีนะครับ
ไม่เคยได้ยินเสียงทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน
วันที่คาดว่าเป็นวันเกิดเหตุก็ไม่ได้อยู่ที่ห้องเหมือนกัน
กลับมาก็เห็นกำลัง เปิดห้องกันแล้วเมื่อวานนี้
แล้วเข้าไปดูด้านในกันก็ไปเจอศพของสองแม่ลูก

ซึ่งทุกคนก็เชื่อว่าคนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก

ดูก็มามีปัญหาอย่างก็อู้กันดี

รถใหญ่ๆรถยนต์เพิ่นมาจอดเขาก็ซื้ออาหารกิน
เราก็บอกกับเขาเขาเดียดกันอย่างเขาก็มู

มีรายงานว่าตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยเจอสัญญาณโทรศัพท์ของในถ่อ
ไปอยู่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะฮะนี่เป็นสัญญาณที่เจอครั้งสุดท้ายนะครับ
แล้วสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมันปิดไปมันขาดหายไป
ก็เลยเชื่อว่าในทออาจจะปิดโทรศัพท์เพื่อหนีการตรวจสอบการติดตามตัวแล้วนะฮะ
กำลังหาเบาะแสเพิ่มอยู่นะฮะในตอนนี้